ถือว่าญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยครับ
ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบปี
ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยญี่ปุ่น

เพื่อสร้างความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟนมากยิ่งขึ้น

ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
การสถาปนาความสัมพันธ์การทูตระหว่างไทยญี่ปุ่น

ได้ร่วมกับสมาคมไทยญี่ปุ่น

เส้นทางไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่น
ว่าด้วยเศรษฐกิจวัฒนธรรมการเมือง
เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟนยิ่งขึ้น

ได้ร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ทางการทูต
โดยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันในหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจรวมถึงวัฒนธรรม
ซึ่งล้วนมีรากฐานมาจากพระราชมัยตรีอันใกล้ชิด
ระหว่างพระราชวงศ์ญี่ปุ่นและพระราชวงศ์ไทย

เล่าถึงเส้นทางประวัติศาสตร์ของไทยญี่ปุ่น
ตั้งแต่สมัยราชการที่ ห้า ซึ่งตรงกับจักรพรรดิเมจิ
สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
ปัจจุบันประเทศไทยมีบริษัทเอกชนของญี่ปุ่นตั้งอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้มีจำนวนประชากรชาวญี่ปุ่นเข้ามาพำนักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแห่งหนึ่งในโลก
ขณะที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ชาวไทยนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อปี